วัยสองขวบที่พัดหลงกับผู้ปกครองเมื่อเย็นวันนี้ที่จตุจักรล่าสุดนั้น
พ่อเองก็ติดต่อขอรับตัวอยู่นะครับ ใช่ค่ะ ซึ่งความคืบหน้าล่าสุดจะเป็นอย่างไร
นะคะติดตามได้จากร้อยตำรวจโทยิงธนวัลเจริญรักค่ะ
เป็นรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อ
ซึ่งเป็นผู้ดูแลน้องไอซ์อยู่ในขณะนี้นะคะและตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ค่ะ การที่นายสนทนาเอ่
สนทยานะคะซึ่งอ้างว่าเป็นพ่อเข้ามารับตัวน้องไอซ์
ตรงนี้ใช้หลักฐานอะไรบ้างในการมายืนยันคะ อ่าตรงนี้ตัวพ่อเด็กก็เอานำสูติบัตร
แล้วก็หลักฐานการเกิดแล้วก็รูปภาพถ่ายที่ถ่ายน้องไอ
แล้วก็กับถ่ายกับพ่อกับแม่มายืนยันนะคะ อืมค่ะท่าทีทันทีที่น้องไอซ์เจอคุณพ่อ
น้องไอซ์มีท่าทีที่ปกติเหมือนพ่อลูกกันหรือว่ามีท่าทีที่เปลี่ยนไปจากเดิมไหมฮะ
ตอนแรกที่เจอน้องยังรู้สึกกลัวกลัวนิ่งยังนิ่งอยู่ค่ะ
ยังไม่รู้สึกดีใจน้องอาจยังไม่คุ้นชินสักเท่าไหร่
แล้วพออยู่ไปสักพักหนึ่งน้องเริ่มชินเริ่มปรับตัวเข้าหากับพ่อได้
ค่ะก่อนหน้านี้ที่มีเหตุการณ์เกาะเกิดขึ้นนะคะ
ก่อนที่น้องไอซ์นี้จะพลัดหลงกับผู้ปกครอง
ทราบว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างในครอบครัว
ตรงนี้ตำรวจสอบสวนสอบปากคำคนที่เป็นพ่อนะคะ

เรื่องต้นก็คือพ่อเด็กก็ให้การว่าเมื่อประมาณเมื่อวานนะคะเขา
เขาขึ้นมาเที่ยวที่กรุงเทพกับแม่เด็กค่ะ
แต่ทีนี้เด็กอยู่กับป้าที่แถวบริเวณแถวอ่อนนุษย์อยู่แล้วคืนนึง

พ่อกับแม่เด็กก็พาไปเที่ยวกันที่บิ๊กซีอ่อนนุษย์อะค่ะ
หลังจากนั้นก็สักพักนึง
แม่กับเด็กก็หายคาดหายจากพ่อไป
ที่ว่าเดินด้วยกันแล้วเหมือนพ่อบอกว่าเดินหันหลังกลับมาไม่เจอแม่กับลูกแล้ว
ว่าในช่วงที่เดินทางไปเที่ยวด้วยกันที่บิ๊กซีอ่อนนุชได้
มีการทะเลาะอะไรกันไหมคะระหว่างพ่อกับแม่

วันนี้ก่อนจะส่งมอบตัวน้องไอซ์ให้กับพ่อนั้นต้องมีการเรียกผู้เป็นแม่มา
เด็กอาจจะเดินหนีไปไหนสักที่หนึ่ง

ซึ่งตอนนี้กลายเป็นผู้หายตัวไปแทนน้องไอซ์แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะคุณพ่อก็มาแจ้ง
และตำรวจมีแนวทางการติดตามตัวผู้เป็นแม่อย่างไรบ้างคะ
ตอนนี้เบื้องต้นก็ให้ปริ้นรูป
มีชื่อของผู้เป็นแม่ให้คุณผู้ชมได้ช่วยกันตามหาได้ไหมครับว่าตอนนี้
ถูกต้องตามข้อมูลที่ให้มาเบื้องต้นนะครับ
ใช่ค่ะอายุประมาณสามสิบเอ็ดปี

เสื้อผ้าที่ใส่หายไปวันสุดท้ายนั้นเป็นอย่างไรดีมีข้อมูลเพิ่มเติมไหมฮะ
ทราบแค่ว่าเป็นผิวขาว
ผอมผมยาวประมาณป่าบากผมสีดำค่ะ
แต่การสวมเครื่องแต่งกายนี่ไม่ไม่ยังไม่แน่ใจรายละเอียดอะค่ะ
ค่ะสอบถามเรื่องของงานสืบสวนสอบสวนนิดนึงนะคะว่า
มีการดูภาพกล้องวงจรปิดไหมคะว่า
คุณแม่พาคุณลูกเดินทางไปด้วยวิธีไหนและน่าจะเดินทางไปที่ไหน
ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของตำรวจทางฝ่ายสืบสวนนะคะว่า
เขาจะไปไล่กล้องดูกันอยู่อะค่ะ ค่ะ
ตั้งกรอบการทำงานไว้กี่วันคะ
อืม ก็หมดยังให้คำตอบไม่ไม่ได้แน่ชัดนะคะ ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นวันนี้เราจะส่งมอบตัวน้องไอซ์ให้กับคุณสนทยา
ซึ่งเป็นพ่อได้ตามเอกสารที่ยืนยันถูกต้องไหมครับ
ค่ะรับตัวกลับบ้านแล้วรับเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ
ส่วนเรื่องของคุณแม่ก็ต้องติดตามหากันต่อไปนะฮะ

ขอบคุณร้อยตำรวจโทหญิงธนวรรณเจริญรักษ์นะคะรองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อซึ่ง